คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงถอดสูตรกันบ้าง
ยุคใหม่ที่ทำธุรกิจในสังคมไทยปัจจุบันนี้ครับ
วันนี้จะพาไปรู้จักกับศรีพันวาครับโรงแรมหรูระดับห้าดาว
มีชื่อเสียงสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาที่เมืองไทยได้
จำนวนมากแต่ละปีนะครับและปัจจุบันนี้มีชื่อเสียงมาก
เรียนจบนอกมามีความทันสมัยมีเรื่องของความเด็ดขาดในตัว
แล้วก็มาพลิกการทำงานของคนรุ่นเก่าอย่างรุ่นคุณพ่อ

ความเด็ดของเขานั้นสามารถทำให้
เขาทำได้ตามเป้าหมายของเขาทุกปี
ครอบครัวไว้ใจให้เป็นผู้นำศรีพันวา
และก็โลดแล่นในเวทีโลกได้ครับ
ไปรู้จักกับคุณปราวานในถอดสูตร
กับคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ก็ผมเห็นพ่อผมทำงานมาตั้งแต่ผมเจ็ดแปดขวบ

ก็เห็นการเติบโตของของบริษัท

ใช่บอกเลยว่าใจดีเกินไป

กล้าตัดสินใจทำให้ปลาวานวรสิทธิ์อิสระ

ตัดสินใจหักล้างความคิดคนรุ่นพ่อ

จนสามารถปั้นพื้นที่สวยบนสรรเขาแหลมพันวา
กลายเป็นโรงแรมศรีพันวาระดับพรีเมียม

การันตีจากตำแหน่งหนึ่งในสามของบีชบาร์ที่ดีที่สุดในโลก
และโอกาสในการต้อนรับบุคคลที่มีชื่อเสียง
ทั้งในและต่างประเทศของศรีพันวาค่ะ
คุณประวานคะพอเราเข้ามาบริหารโรงแรมศรีพันวา แบบเนี้ยค่ะครับ
อะไรคือหัวใจสำคัญของการทำงานโรงแรมคะ

สำคัญมากคือบุคลากรที่ดีใช่ไหม location ที่ดี
เราต้องรู้เรื่อง cost ให้ดีด้วยว่าว่า

ไม่งั้นไม่งั้นเราได้มาเท่านี้แล้วเราใช้เกินที่เราได้มันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ด้วยความเป็นคนที่ลงมือทำอะไรจริงจังเสมอ

ปลาวานจึงสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้น

แต่ความคิดและวิธีการทำงาน
ไม่ได้สบายเหมือนที่เห็น
ผมนั่งนั่งประชุมผมสบายผมผมมีแต่ผมก็ถาม

เอ้ยเอาไงเพราะผมผมไม่เคยบอกเฮ้ยผมเอาอย่างงี้นานๆที่จะมีแบบเฮ้

ผมก็ค่อนข้างเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นหัวหน้าที่ค่อนข้างดุนะ
คือดุดุมากอะเออไม่ใช่ค่อนข้างดุมากๆใช่ดุมากๆคร

ตรงนี้ต้นไม้ไม่สวยตรงนี้ขยะมีนะตรงนี้
จะมีมันก็จะเป็นเหมือนเป็นเป็นโรคประจำตัวหนึ่ง

ซึ่งมันก็ช่วยกับงานได้ดีใช่
สำคัญมากเพราะไม่งั้นเราก็ ไม่งั้นมันก็ไม่ไม่ได้สวยขนาดเนี้ย
ความชำนาญและมืออาชีพของตระกูลอิสระ
อสังหาริมทรัพย์ตั้งแต่รุ่นปู่และรุ่นพ่อ
ปูทางให้ปลาวานที่เติบโตมากับไซส์งานก่อสร้าง
เขาบอกว่าได้เรียนรู้เรียนลัดได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ
ผสมผสานกับความคิดหัวสมัยใหม่
และหัวใจบริการสไตล์ปาวานทำให้ศรีพันวา
แท่นเป็นที่รู้จักระดับโลกได้อย่างรวดเร็ว
พูดจริงๆว่าว่าเออผมอยากทำในสิ่งที่ผมชอบใครบังคับผมทำไม่ได้
ก็ถ้าเกิดผมชอบอะไรนี่ผมก็ทำถ้าเกิดผมไม่ชอบผมไม่ทำ
อย่างแรกที่ที่ผมดูก็โอเค เราจะ benefit จากนี้ยังไง
ใช่ไหมเราจะเราจะเราจะเราจะสร้างอะไรกับมันได้

แล้วก็เราแล้วเราจะสบายยังไง ผมคิดแค่นี้

กับบุคลิกที่ดูเหมือนจะเป็นคนก้าวร้าว
แต่เรื่องงานปลาวานกลับเป็นคนละเอียด

และหลาย ๆ ครั้งที่มีความเห็นไม่ตรงกันกับพ่อ

แล้วพ่อแม่ผมบอกไม่เห็นไม่เห็นด้วยไม่ไม่ใช่สไตล์เขา
ผมบอกว่า ก็ไม่ใช่สไตล์เขาไง

เด็กเขาสามสิบปีอะมันไม่ใช่สไตล์เขาชัวร์
ผมเอาคนออกใช่ไหม พ่อแม่ผมตกใจเฮ้ย

เพราะผมบอกคุณแล้วมาแล้วว่าผมจะเอาคนนี้ออกมานาน
ผมเล่าปุ๊บผมโมโหผมก็เล่าให้พ่อแม่ผมฟังไง
แต่ผมก็ผมก็มีความอดทนตรงจุดหนึ่งอะ

ทุกครั้งที่ตรวจไซส์งานก่อสร้าง
หรือโครงการต่างในศรีพันวา

หรือรถมอเตอร์ไซค์ฮาเล่เดวิสัน

ยังมีทัพเสริมเป็นน้องชาย
คือปลาทูดิตธวัฒน์อิสระ

และน้องสาวปลาเข็มกลัดเพชรอิสระ

เราะเฮฮากันเหมือนเพื่อนค่ะ เป็นเหมือนเพื่อนกันมากกว่าครับ ป๊าป๊าจะสอนตลอดว่า ทำอะไรก็ได้ให้เป็นงานที่รักแล้วก็ทำ เอ่ออาชีพสุจ
ริตแล้วก็ไม่ไม่ไม่ไม่โกงคน แล้วก็ทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะประสบความสำเร็จเอง
ลีลาการชกมวยเรียกเหงื่อของสามพี่น้องไม่ธรรมดานะคะ
ถือเป็นกิจกรรมที่ชอบทำร่วมกัน
เพราะได้ออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายค่ะ
ส่วนเรื่องกินถือเป็นเรื่องใหญ่ของปลาวานเลยล่ะค่ะ
แทบทุกวันเขาจะทำอาหารรับประทานเอง
วันไหนอารมณ์ดีวันนั้นจะทำอาหารอร่อย

บางทีก็บางทีก็แบบโอ๊ยสั่งสั่ง room service ดีกว่าอะไรเงี้ยนะฮะแล้วแต่ แล้ว
แล้วแต่ว่าแล้วแต่โชคฮะแล้วแต่โชคใช่ครับ
โรงแรมศรีพันวาในยุคของปลาวาน
กลายเป็นโมเดลธุรกิจของครอบครัวอิสระ
ในการดึงกลยุทธ์ไปต่อยอดพัฒนาโครงการอื่น
และถือเป็นครั้งแรกที่เร็วนี้
ศรีพันวาจะไปบุกตลาดต่างประเทศ
ด้วยฝีมือของปลาวานวรสิทธิ์อิสระคนนี้
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน